คุณสุเทพก่อนหน้านี้ก็เสนอให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายก
และมาสอดคล้องคุณภัยบูลมาเสนอซ้ำ
แล้วสองคนนี้ก็มาร่วมเสนอแก้พรบพรรคการเมือง
ทั้งสองคนนี้เป็นฐานต่อท่ออำนาจให้เขาหรือเปล่า
การสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกเนี่ย

ถ้าเขาบอกว่า รับงานทหารมานี่เป็นยังไง?
ก็จะสนับสนุนให้เขาหรือเปล่า